ส่วนช่วงแรกของเช้าสดใสไปดูเรื่องของธรรมะสวัสดี
ครูและก็นักเรียนในจังหวัดระนองค่ะ
กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะคะได้ออกไปเรียนรู้นอกสถานที่
ด้วยการไปศึกษาธรรมะเบื้องต้นนะคะ
ได้ศึกษาธรรมะจากสถานที่จริงด้วยค่ะ
นี่เป็นนักเรียนชั้นป สาม นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ คนค่ะ จากโรงเรียนหมิงซินค่ะ
ออกเรียนรู้นอกสถานที่นะคะที่สำนักสงฆ์เจ็ดท่อในอำเภอเมืองระนอง
ซึ่งเป็นสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะมีพระอาจารย์โชธโชติปัญโยเป็นเจ้าอาวาส
ซึ่งบรรยากาศภายในสำนักสงฆ์คล้ายกับรีสอร์ททางเหนือนะคะ
เป็นการสร้างบรรยากาศให้ผู้ที่ไปนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ไม่รู้สึกว่าสำนักสงฆ์นี่น่าเบื่อนะคะ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นให้กับเด็กนักเรียนและก็คณะครูคือการร่วมกันสวดมนต์
ถวายสังขทานเพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นค่ะ
พระอาจารย์โชธได้ทักทายพูดคุยกับเยาวชนเรื่องศีลห้า
ซึ่งเป็นศีลเบื้องต้นของพุทธศาสนิกชนนะคะ
เพื่อให้เยาวชนได้จดจำเข้าใจในแต่ละข้อมีอะไรบ้าง
แล้วก็สอดแทรกข้อธรรมะอื่นให้เด็กได้เรียนรู้ด้วย
ซึ่งการนำนักเรียนออกมาเรียนนอกห้องเรียนแบบนี้
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายโรงเรียนในระนองนะคะ
ต้องการให้เด็กได้เรียนรู้มีความรู้จากสถานที่จริง
นอกจากการเรียนรู้การสอนในห้องเรียน
อีกทั้งยังเป็นการสนองนโยบายรัฐบาลด้วยนะคะ
ในเรื่องของคำว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
อันนี้ก็เป็นการเพิ่มเวลาเกี่ยวกับรู้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะ
เพิ่มเวลาทำความดีเพิ่มเวลาธรรมะ